มาดูประเด็นเรื่องของแก๊งค้าไม้กันบ้างนะคะ
ต้องบอกว่าฮึกเหิมแล้วก็เหิมเกลิมมากจริง
เพราะเข้าไปลักลอบตัดไม้พยูงถึงในโรงเรียน
โรงเรียนแห่งนี้นี่ไม่ได้โดนเป็นครั้งแรกนะคะ
นี่ครั้งที่สามแล้วในรอบเพียงแค่สามเดือนเท่านั้นเองค่ะ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันเลยคุณผู้ชม
เป็นภาพขณะกลุ่มคนร้ายเนี่ยแอบลักลอบเข้าไปตัดต้นพยูง
อายุสี่สิบหกปีภายในโรงเรียนบ้านหนองตับเต่า
คนร้ายเนี่ยสวมหมวกปิดบังใบหน้า
แล้วก็ใช้ครีมตัดโซ่ประตูโรงเรียน
เพื่อเปิดให้รถกระบะเข้าไปขนไม้พยุ
แล้วก็หลบหนีลอยนวลออกไปเฉยเลย
ด้านตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรบ้านไผ่
ก็ได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดนี้
แกะรอยติดตามตัวแก๊งมอดไม้

เรื่องต้นจากการตรวจสอบเส้นทางการหลบหนี
ก็คาดว่าน่าจะมุ่งหน้าไปทางจังหวัดบุรีรำ
หรือทางอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะ

ถูกแก๊งมอดไม้เข้าไปลักลอบตัดต้นพยูงแล้วสามครั้งด้วยกัน
ครั้งแรกเกิดขึ้นวันที่ สิบแปด มีนาคม

คนร้ายก็เข้าไปตัดต้นพยุงที่อยู่ติดสนามฟุตบอล

ค่ะกระทั่งอีกครั้งหนึ่งที่เห็นในภาพกล้องวงจรปิดนี้

ซึ่งแต่ละต้นก็ถูกแก๊งมอดไม้เจาะรูแล้วด้วย
เพื่อจะตรวจดูแกนไม้ก่อนตัดไปขาย
โดยเฉพาะต้นที่อยู่หลังโรงเรียนค่ะ